ส่วนคดีบังนัดนะคะผู้ชายที่ก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ข่มขืนที่ตึกร้างย่านรามคำแหง
เมื่อวานนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะวันนี้เข้าสู่กระบวนการอีกหนึ่งกระบวนการ
คือการพาบังนัดไปชี้จุดเกิดเหตุอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เข้าไปจับกลุ่มเป็นลักษณะของเพลิงไม้นะเป็นเพลิงไม้แห่งหนึ่งในพื้นที่เขตบึงกลุ่มนะคะ
พอจับตัวมาปุ๊บวันนี้พาตัวไปชี้จุดทันทีนะคะ
สองจุดก็คือจุดที่ก่อเหตุและจุดที่ไปรับน้องเนี่ยนะคะ คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
คดีนี้ตำรวจเห็นว่าเป็นคดีอุกชะกันค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากควบคุมตัวบังนัดหรือนายสำรวยจิตชื้น
ไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะจุดนี้ก็คืออาคารร้างซอยรามคำแหง
หลังก่อเหตุล่อลวงเด็กอายุ สิบสอง ปีไปข่มขืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะคะ
จุดที่พาบังนัดไปชี้เนี่ยนะคะมีประชาชนไปรอดูเป็นจำนวนมาก
นี่เป็นที่มาที่บางนัดจะต้องสวมหมวกกันน็อกสีชมพูเนี่ยนะคะ
เพราะว่ากลัวถูกรุมประชาธรรมเนี่ยนะคะ
วันนี้ชุดสืบสวนควบคุมตัวไปเลยจุดแรกตึกร้างสองชั้นภายในซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ดทับสี่
เป็นจุดที่บังนัดข่มขืนน้องอายุสิบสองปี
ใช้จุดนี้ใช้เวลาในจุดนี้ห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ
เนื่องจากผู้ต้องหามีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ต้องการให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์และบันทึกภาพด้วยนะคะ
จากนั้นไปจุดที่สองค่ะ
อพาร์ทเมนต์ ห้า ชั้น ภายในซอยรามคำแหง หกสิบแปด เป็นบ้านของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีนะคะ
เป็นจุดที่บังนัดพาเด็กหญิงคนนี้ออกมาแล้วกลับไปส่งคืนด้วย
ก่อนที่จะนำตัวกลับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สอนอหัวหมาก
และนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะคะ
ข้อหา ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
พรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยได้แนบคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่อัตราโทษสูงนะคะ

ผู้ต้องหามีหมายจับค้างเก่าด้วยกลัวว่าจะหลบหนีค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดเกิดเหตุ
ตำรวจจุดนี้ตำรวจกั้นพื้นที่เลย
ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณอาคาร
เนื่องจากป้องกันการเกิดความวุ่นวาย
ส่วนบริเวณปากทางเข้าซอย
ประชาชนแถวนั้นเขาก็มารอดูเหตุการณ์นะคะ
รอดูเหตุการณ์เกี่ยวกับการชี้จุดด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กันเป็นอย่างดีนะคะ
สำหรับบังนัดหรือนายสำรวย
ผู้ต้องหาคดีนี้ประวัติไม่ธรรมดานะคะ
จากการตรวจสอบมีหมายจับติดตัวสองหมาย
ลักทรัพย์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
พื้นที่สนสายไหมและมีนบุรี
นอกจากนี้มีคดีขออภัยนะคะ
ในอดีตเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่สนโชคชัย และโคคราม
รวมถึงบึงกลุ่มด้วย
ครั้งนี้ตำรวจบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่ต้องตรวจสอบ
จากบางนัดคือปัสสาวะเป็นสีม่วงหรือเปล่า
ยังมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
เนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงของการรับสารภาพเขาบอกว่าทำไปเพราะเสพยาบ้าแล้วเกิดอารมณ์
ก็เลยนึกถึงน้องที่เคยรับเคยส่งก็คือเด็กหญิงอายุสิบสองปีคนนี้นี่แหละค่ะ